เมื่อคืนนี้ดิฉันเข้าไปดูในเพจเพจหนึ่งเขามีการแชร์
เป็นคลิปของสถาบันอาชีวะชื่อดังย่านปากน้ำ
สถาบันเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
ตีกันอีกแล้วค่ะแต่รอบนี้ตีกันในหอประชุมเลยนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูสิเก้าอี้นี่ล้มระเนรนาศเลยค่ะ
เก้าอี้ไม่ได้ล้มระเนละนาดอย่างเดียวเก้าอี้บินได้ด้วย เออเนี่ย

นี่คือในหอประชุมนะเป็นนักเรียนอาชีวะสองสถาบันนะคะ
เขาทุ่มเขาโยนเขาปลาเก้าอี้ใส่กันชุลมุนวุ่นวายมาหมดเลย

คือเขาก็พยายามห้ามปรามไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลาย

คลิปนี้ความยาวประมาณห้าสิบวินาทีค่ะคุณผู้ชม

ซัดกันในห้องประชุมเลยสองสถาบันชื่อดัง
ผู้โพสต์บอกว่าฝ่ายหนึ่งมีเกือบสองร้อย
อีกฝ่ายมีห้าสิบฝ่ายมีห้าสิบเนี่ยภูมิใจ

กันต่อหน้าตำรวจและครูบาอาจารย์
แฮชแท็กลูกฉันเป็นเด็กดี

นี่เขาโพสต์คลิปนี้นะคะ
หลังจากโพสต์เนี่ยคนก็แชร์คนก็แสดงความคิดเห็น
บางคนเขาก็บอกไงบอกว่าโอ๊ยสองสถาบันนี้

ตีกันประจำเลยตอนเจอกัน

บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมอาจจะสงสัย
ว่าในหอประชุมแล้วทำไมสองสถาบัน
มันมารวมอยู่กันได้ยังไงมันไม่ใช่ตีกันตามท้องถนน
ปรากฏว่าสองสถาบันเขาไปใช้สถานที่ของสถาบันอื่น

แล้วก็ไปสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของสถาบันอื่น

เด็กนักเรียนบางคนของสถาบันที่เขาก่อเหตุก่อน
ที่บอกว่ามีน้อยห้าสิบคนเริ่มเปิดก่อนเนี่ย
ทักแชททักข้อความมาหาแอดมินเพจ
นี่ดูสิ แต่คลิปมันเผยแพร่เร็วนะ นะครับ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงชีวิตนะคะ